ท่านผู้ชมครับเหตุสยองเกิดขึ้นในห้องแถวที่เป็นบ้านร้างที่จังหวัดระยองนะฮะ
ค่ะมีคนเขาไปซื้อที่ดินตรงเนี้ยเป็นที่ดินแปลงหนึ่ง
แล้วก็มีลักษณะเป็นห้องแถวอืมอ่าพอเข้าไปสำรวจเนี่ย
แม่มันมีลักษณะกับเหมือนกับชิ้นส่วนศีรษะของมนุษย์อะ
แถมมาด้วยค่ะนี่ต้องเรียกตำรวจมาตรวจสอบนะฮะ โอ้โหเป็นของแถมที่ไม่ได้อยากได้เลยค่ะ
โอ้โหนี่ฮะมายังไงนี่ครับเจ้าหน้าที่ต้องมาเลยโอ้โห
เป็นห้องแถวที่เขามาซื้อต่ออีกทีนึงนะครับไม่มีใครอยู่แล้วล่ะนะครับ
อยู่ในพื้นที่หมู่ห้าบ้านหนองไซตะบนทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
สพแกลงกับแพทย์แล้วก็กู้ภัยมาตรวจสอบเลยนะฮะหลังได้รับแจ้งเหตุนะครับ
กระโหลกศีรษะซึ่งมีลักษณะเน่าเปื่อยนะส่งกลิ่นเหม็นคล้าคลุ้งไปหมด
นี่อยู่กลางห้องแบบนี้เลย แล้วในห้องน้ำไม่ใช่แค่นี้นะ
เข้าไปดูในห้องน้ำเจอศพผู้ชายคนนึงเสียชีวิตอยู่ข้างโถส้วม
สภาพเน่าแล้ว และ ไม่มีศีรษะ เพราะฉะนั้นตรงกลางห้องเนี่ย
นี่คือศีรษะของเขาหรือเปล่า ด้านบนฝ้าเพดานของห้องตรงนี้นะครับ
มีเชือกไนลอนคล้ายกับเหมือนกับคนผูกคอตายฮะ นี่เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้ตรวจสอบนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นห้องแถวร้างปลูกติดกันเก้าห้อง
เนื้อที่ตรงนี้สองไร่นะครับปิดร้างแล้วไม่มีใครเช่าอยู่
ต้นมงต้นไม้ย่าวัชพืชปกคลุมเยอะแยะไปหมด
ส่วนบริเวณด้านหน้าเนี่ยมีป้ายประกาศขายที่ดิน
ติดราคาไว้สี่ล้านห้าแสนบาท นี่เห็นไหมฮะ
สี่ล้านห้าแสนบาทโอ้โหย่าเต็มเลย ศพที่ไร้ศีรษะเนี่ย
ตรวจสอบแล้วนะครับผู้ที่พบศพเนี่ย
คือคุณชาลีอายุห้าสิบเก้าปีนี่ฮะคือคุณชาลีเนี่ยบอกว่ามาสำรวจที่ดินแปลงนี้
ที่มีห้องแถวด้วยเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจครั้งสุดท้าย
ก่อนจะตกลงซื้อแล้วก็ทำการโอนกรรมสิทธิ์ แล้วก็จ่ายเงิน
ราคาที่เขาปักป้ายขายคือสี่ล้านห้าคุณเขียนมาสอน
คุณชาลีตกลงซื้อเนี่ยสี่ล้านตกลงราคากันได้แล้วก็มาสำรวจ
ตอนมาสำรวจเจอหัวกระโหลกก่อน ลักษณะเหมือนแบบแหม่มันขาดอยู่ตรงเนี้ย
กลางห้อง แล้วทีแรกนี้ก็ตกใจอยู่แล้วนะ
ตั้งสติได้โทรแจ้งตำรวจตำรวจมาตรวจสอบเอ้าไปดูในห้องน้ำ
อันนี้เจอร่างคนเลย นี่เขาบอกว่าตัดสินใจไม่ซื้อแล้วนะฮะ ค่ะ
ทีแรกว่าจะซื้อจะซื้อตอนนี้ไม่ซื้อแล้ว
มาเดินสำรวจดูว่าเฮ้ยมันมันเป็นยังไงบ้าง
ก็เดินสำรวจมาทีละห้องละห้องอะเนี่ย มาเจอไอ้ห้องนี้พอดี
แล้วแล้วพบคนแรกเลยใช่ไหมครับ อ่า ใช่ครับ
เบื้องต้นที่ที่จะมานี่คือว่าจะมาซื้อทีด้วยหรือไง
คือจะมาซื้อที่ดินแปลงนี้นัดโอนกันวันที่สิบห้า
แต่คราวนี้มาตรวจทรัพย์ก่อนว่ามันมีอะไรเสียหายมากก็เดินไล่มาทีละห้องละห้อง
มาถึงห้องนี้พอดีผูกคอตายพอดีไง
คงจะต้องยกเลิกการซื้อไปเลยแหละ
อ้าวงานเข้าซะแล้วฮะเจ้าของที่
ก็ใครจะกล้าซื้อพี่อุ๋ยมีศพอยู่ในบ้านอย่างนี้เหรอ?
ยุ่งเลยเนี่ยมันหลอนไปหมดเลย
คือทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้านะครับเป็นพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ผู้ใหญ่อุดมหวานสนอบอกว่าเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา

ไม่มีลูกบ้านในพื้นที่แจ้งเรื่องของบุคคลศูนย์หายเลยนะครับ
ไปถามผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ข้างเคียงคือตะบนน้ำเป็นนะ
ในพื้นที่ตำบลบ้านนาอำเภอแกลงเนี่ย ก็เป็นพื้นที่ติดต่อกันสองตำบล
ก็ไม่มีใครศูนย์หายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้
ลูกบ้านผมเนี่ยในภาพรวมในตำบลก็ไม่มีใครแก่หายครับเพราะเราของเราจะมีรายกลุ่มของหมู่บ้านอยู่รายกลุ่มของ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บโครงกระดูกเก็บศพที่ไร้ศีรษะที่เจอเนี่ย

ไว้ที่พื้นที่ไหนอย่างไรบ้างหรือเปล่า